สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาชุ่มฉ่ำกันพอหรือยังครับ
ฝนตกกระจายหลายพื้นที่เลย
ส่วนวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เกือบทุกพื้นที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ
เรามาเตือน สี่สิบ จังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักกันค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือคุณผู้ชมมีหลายจังหวัดเลยค่ะ

แม่ฮ่องสอน สุโขทัย พิษณุโลก เชียงราย พิจิตร ลำพูน เพชรบูรณ์ ลำปาง กำแพงเพชร อุตรดิตถ์และตากค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายจังหวัดเช่นเดียวกัน
ไล่ไปเลยตั้งแต่นครราชศรีมาไปจนถึงอุบลราชธานี
ภาคกลางค่ะหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ฝนยังเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเน้นตกในช่วงเย็นถึงค่ำ
ในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะหลายจังหวัดเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ Start of the week with a cloudy and rainy weather. Thunderstorms still lingering in the vast majority of the country. There might be a sunshine coming through in the second half of the